คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปนะคะที่มีสามีคนนึง
หึงหวงภรรยาคือหึงมากถึงขั้นที่ว่า

ผู้ก่อเหตุฆ่าคุณปิ่นมุกภรรยาของตัวเองค่ะ
ในพื้นที่ของตำรวจสพบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะคะ
เครียดแล้วก็ยกมือไหว้พนมมือบอก
แต่นี่ค่ะลูกชายคนโตของผู้ตายคือปรีเข้ามาจะเอาเรื่องเลย

ตำรวจบอกว่านายมงคลให้การรับสารภาพนะคะว่า
ก่อเหตุเพราะว่าหึงหวงแล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรง
แล้วเลยบันดาลโทษะฆ่าภรรยาตาย
ด้วยการใช้ตะขอสอยมะพร้าวกระหน่ำฟันหัวค่ะ

แต่ปัจจุบันไม่ได้เสพแล้วยาแต่ดื่มแค่เหล้า
ส่วนการตรวจปัสสาวะก็ไม่พบสารเสพติดนะคะ
ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คือ

ก็เกิดจากอาการหึงหวงนะครับ
แล้วก็มีปัญหาเรื่อง เอ่อเรื่องเงินเล็กน้อยนะครับ
แต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องหึงหวงแล้วก็มีอาการมึนเมานะครับ
มีอาการมึนเมาก็ มีการทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ นะครับก็เลย

คดีนี้สพบ้านโป่งตามจับนายมงคลได้นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคือเรื่องจริงเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสามพฤษภาคม
เขาบอกว่าเขาไปกินเหล้าออกไปซื้อเหล้ามาแล้วก็กินเหล้าเสร็จแล้วก็เมาเลยทะเลาะกับภรรยาแต่สี่ทุ่มต่างคนต่างแยกย้ายกันนอน
ตื่นเช้ามาวันที่ยี่สิบสี่จะออกไปทำงานอยู่แล้ว
ทะเลาะกับภรรยาเมียบ่นเรื่องกินเหล้าแล้วก็บ่นเรื่องเงิน
แล้วเขาอ้างบอกเมียบ่นลามปามไปถึงพี่ถึงแม่พูดจาหยาบคาย
เขาก็เลยหงุดหงิดเดินไปหยิบขวดเหล้าที่กินเหลือไว้ซดเข้าไปประชดเมียจนหมดขวด
แล้วก็เลยบันดาลโทษะหลังจากซดเหล้าประชดเมีย
ไปคว้าเอาตะขอเกี่ยวมะพร้าวใต้โต๊ะอันนี้ใต้โต๊ะกินข้าวอะ
แล้วก็หนำฟันเข้าหัวเมียค่ะแล้วก็ออกจากบ้านมาเลยด้วยนะ
ไม่คิดว่าเมียจะตายขี่รถไปบ้านพี่บอกพี่ไปดูเมียผมให้หน่อย
ผมทำร้ายร่างกายเมียไปไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
พี่สาวเดินมาดูอ้าวตายแล้วเมียแก